เปิดปากกับภาคภูมิ
ครับวันนี้มีผู้เสียหาย
นะครับก็หลายท่านนะครับเนื่องจากถูกเอ่ออดีตสสคนดังท่านหนึ่งนะครับหลอกให้จัดงานอะแล้วก็ไม่
ได้จ่ายสตังค์เขาล่าสุดเนี่ยเมื่อเดือนพฤษภาที่ผ่านมาใช่ไหมครับเห็นว่ามีการติดต่อมายัง
พี่คนนี้ครับซึ่งพี่เขาเป็นขายข้าวสารก็ติดต่อว่าจะเอาข้าวสารเนี่ยจากพี่เขาในห้าพันถุงก็ปรากฏว่ามีการเกณฑ์ชาวบ้านมาก็มารับข้าวสารเรียบร้อยแล้วพอเสร็จจากงานแล้วก็ไม่ได้มีการเอ่อ
อันนี้แค่ทำรายชาย
เบิกได้ค่าน้ำมันมาเบิกได้กกตเบิกได้ค่าโรงแรมไปเลยไปหาไปไปไปเดินดำเนินกิจการทางการเมืองเลยเบิกได้
สุดท้ายพวกผมก็เตรียมใบสลิปค่าน้ำมันผมแปดหมื่นกว่า ไปยื่นกกตบอกอันนี้ไม่ได้มาเบิกนะอันนี้แค่ทำรายจ่าย งงครับ เบิกไม่ได้สักบาทหนึ่งนะฮะ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับวันนี้

เพราะว่ามีผู้เสียหายที่เขาบอกว่า
ถูกคนที่เป็นอดีตสอสอ

เอาข้าวสารไปส่งให้ไม่ได้เงิน
มีแม่บ้านทำงานให้ในสาขาพัก
หลายสาขาของพักการเมืองนี้

ไปฟ้องเรียกค่าเสียหายคืน

เพราะหัวหน้าพักไปเบิกเงินมา
เพื่อใช้ในกิจกรรมของภาคการเมืองสุดท้าย

สารสั่งยุบพักสั่งยุบพักไปแล้วนะฮะ

ต้องมาร่วมกันชดใช้เงินคืนตรงนี้

เขาบอกว่ามูลค่าความเสียหายของพวกเขารวมกันเนี่ย

แล้วก็ไปร้องขอความช่วยเหลือกับทางเพจ

แขกรับเชิญในรายการสามท่านนะครับวันนี้นะครับ

ผู้ที่เคยเป็นอดีตรองหัวหน้าพัก

สายชนมหาสุคล นี่เป็นพ่อค้าขายข้าวสารเอาข้าวสารไปส่งให้ศูนย์เงิน
เป็นแสนนะฮะและอีกหนึ่งท่านแน่นอนครับผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้อง
รอดคุณเอกภพเหลืองประเสริฐสวัสดีทั้งสามท่านครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณหนุ่มนะฮะคุณสายชนนะครับแล้วก็คุณเอกพบนะครับ ครับ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นผมได้ยินแล้วผมก็ตกใจ
คือเป็นอดีตสอสออดีตหัวหน้าภาคการเมือง
ปัจจุบันถ้ายังฟังอยู่นะฮะผมพยายามติดต่ออยู่
ผมมีเบอร์โทรศัพท์ทีมงานเราก็พยายามติดต่ออยู่นะฮะ
อยากจะชี้แจงอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวรับสายแล้วพูดคุยกันได้เลยว่า
มันจริงไม่จริงอย่างไรแต่เอาจุดเริ่มต้นก่อน

เป็นอดีตรองหัวหน้าพักการเมืองพัก

เรื่องหลักคือเรื่องของเงินของพักการเมืองใช่ไหมที่ตอนนี้ถูกฟ้องอยู่
ใช่ครับตอนนี้ถูกฟ้องมันมีสองรอบนะครับ
เงินอุดหนุนภาคการเมืองมีทั้งหมดสองรอบ
รอบแรกอะสิบเอ็ดล้าน รอบที่สอง หกจุดเจ็ดล้าน ก็ก็กำลังตามมาอ่า ครับ
แต่เงินทั้งสองก้อนนี้มันมีการเบิกไปแล้ว
กรกตได้ทวงถามแล้วจนจนไม่มีการแบบไปติดตามใด
แต่พวกพวกพวกกรรมการท่านอื่นอะก็ไปลงบันทึกประจำวันแจ้งที่สอนอต่างๆแล้ว ครับ
ระหว่างที่ทวงนะฮะแต่ท่านหัวหน้าพักก็ไม่ได้ไม่ได้ตามเอาเงินคืน
ไม่ได้คืนเงินใดจนจนยุบพักอะฮะ

คือคือเรื่องราวพักการเมืองพักนี้ครับทุกผู้ชมครับมีสอสอหนึ่งคนนะ

ในการเลือกตั้งเมื่อปีหกสอง ได้สสมาหนึ่งคน ใช่ครับ

ในระหว่างของการทำพักเพื่อที่จะลงเลือกตั้งเมื่อปีหกสองเนี่ย

ใช่ครับมีวันรอบแรกนะฮะจัดตั้งสาขาและส่งผู้สมัครทั้งหมดสามร้อยกว่าคน

และบัญชีรายชื่ออีกหนึ่งร้อยห้าสิบคนก็คือเกือบห้าร้อยคนเกือบห้าร้อยคนครบ
ในภาพที่ยืนรวมๆกันนะฮะ พรรคเล็ก
พักเล็กพักหนึ่งซึ่งส่งได้เยอะขนาดนี้
รู้สึกจะส่งได้มากสุดด้วยฮะตอนนั้นนะฮะ

มากกว่าพรรคใหญ่แล้วก็สมาชิกนะฮะ

สมาชิกนะฮะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยห้าร้อยคนเนี่ยก็ต้องไปหา
เพื่อนฝูงมามาสนับสนุนใช่ไหมฮะทั้งประเทศเนี่ยฮะ ซึ่งซึ่งแน่นอนว่าในการดำเนินกิจกรรมต่างๆการตั้งสาขาพรรคอะไรก็ ก็กกตเขามีเงินอุดหนุนพรรคการเมืองให้ ใช่แต่ต้องปริมาณสาขาเยอะปริมาณสมาชิกเยอะ

ถูกครับคือเขาเอามาพัฒนาการเมืองครับ

ก็รู้สึกจะเยอะที่สุดในประเทศไทยนะฮะ
เสร็จปุ๊บเนี่ยเงินมันต้องกระจายไปตามสาขา

นี่แหละครับวันแรกที่ได้ไปสัมผัสนะฮะ

ตั้งแต่แม่ห้องศรยันสตูนทุกจังหวัด
เราเป็นรองหัวหน้าพักเขาเป็นหัวหน้าพัก

เหมือนกับเขารู้ไงเขารู้เขารู้ปุ๊บเขาก็ออกไปก่อนก็เลยเหลือหกสิบหกคนที่
ไม่ถึงหกสิบคนเลยนะ นี่รวมแล้วหกสิบหกคน ครับ ครับคือหนุ่มต้องเรียนอย่างนี้กันครับ คือ หกสิบกรรมการบริหารทั้งหกสิบหกคนเนี่ย
มีตั้งแต่ผู้พันนักข่าว

อาชีพ คือระหว่างทางเนี้ยที่เราทำพักกัน
ไปตั้งสาขาพักกันทั่วประเทศเพื่อจะลงเลือกตั้งปีหกสอง
หัวหน้าพักก็ไปขอเงินสนับสนุนอุดหนุนกิจกรรมต่าง
จากกรกตมาอ่าก้อนแรกสิบเอ็ดล้านใช่ไหมฮะ
คือคือจริงก็ไม่ได้เรียกว่าขอเรียกว่ามันเป็นตามกลไก
ว่าคุณได้ยอดเท่านี้เขาต้องให้เท่านี้
แต่ให้มาเพื่อพัฒนา สาขาไม่ได้ไปใช้ส่วนตัว
ก้อนแรกสิบเอ็ดล้าน ก้อนหลังอีก ครับใช่ครับ หกจุดเจ็ด ล้าน
รวมแล้วก็ ประมาณร่วมสิบเจ็ดล้าน
ล้านกว่าใช่ครับใช่ไหมฮะใช่ครับทีนี้วันดีคืนดี
เมื่อปีเท่าไหร่ครับปีหกสามเหรอครับปี
ปีรอบแรกก็คือปีประมาณ ปีนี้ครับ
ปีหกหกห้านะ สิบเก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าโดนยุบพรรคหกห้าปีที่แล้ว

คือมัน มี สาขาพรรคอยู่จังหวัดหนึ่งที่ ไปจ้าง เขาทำ ดอกไม้จันทร์ อีกเรื่อง หนึ่ง ไป แจ้ง ดอกไม้จันทร์ฮะ
โดยซื้อของซื้อของไปให้เขาทำ แล้วเดี๋ยวจะซื้อคืนด้วย ใช่ครับ
แต่คนที่มาทำเนี่ยคุณต้องสมัครเป็นสมาชิกพัก

พอกรกตเขารู้เรื่องเขาก็เลยสั่งยุบพักอย่างนี้หรอฮะ
ใช่ครับคือคือโดนยุบยุบพรรคเนี่ยเรื่องเรื่องเรื่องดอกไม้จันทน์ เรื่องดอกไม้จันทน์
แต่ปัญหาก็คือว่ากรกตเขาก็เลยมาตรวจสอบแล้วก็พบว่า
มันไม่มีการรายงานเรื่องของเงินที่นำไปพัฒนาเรื่องของภาคการเมือง
ไม่มีรายงานครับ แล้วก็กกตได้รอบแรกสิบเอ็ดล้านมันหายไปใช่ไหมฮะ
เพราะว่าในบัญชีกรกตก็รู้แล้วไอ้หกจุดเจ็ดล้านเนี่ยมันมันหายไปอีก
กรกตกรุงเทพก็ส่งกรกตสระบุรีมาตรวจเขาบอกว่าเงินอยู่ในเซฟ
ก็เป็นข่าวนะครับตอนนั้นน่ะเงินอยู่ในเซฟแล้วเจอไหมแล้วเจอเงิน
เขาอ้างว่าไม่มีกุญแจไขเซฟ

ของพักของที่ทำการพักอย่างนี้ใช่ครับ
เพราะว่าเรามองว่ากรกตมาแล้วดีใจ
เพราะไงเพราะไงกรกตต้องตามเงินเงินสดนี้กลับไป

มาถึงสำนักงานแล้วแล้วเงียบครับ

ยังครับเพิ่ง ถูกยุบพรรค เมื่อประมาณ สองสาม เดือน ยังใช่ไหม
พักมันเป็นเคสเรื่องของการไปไปดำเนินการเรื่องดอกไม้จันทร์อะไรอะไรเรื่องหนึ่ง
แต่วันนั้นคือว่าเป็นเป็นช่วงตามเงิน

แล้วกลับไปแล้วข่าวก็ออกว่าเจอเซฟ

แต่หนูงงว่า ถ้าคุณจะเอาเงินเงินคุณคืนจริงๆอะ คุณทำไมไม่เอาเซฟกลับไปครับ
เอาเป็นว่าวันนั้นก็เลยไม่มีเงินเนี่ยคืนให้กรกต.
ใช่ครับเลย กรรมการก็รู้สึกอุ่นใจว่า ใช่ไหม

คุณก็ต้องเจอเงินใช่ไหมทุกคนก็สบายใจ
แล้วกรกตก็เลยไปยื่นฟ้องเพื่อเรียกเงินคืน
หลังจากนั้นเป็นสองปี อ่าเอาเป็นว่าณขณะเนี้ย
กรกตยื่นฟ้องกรรมการบริหารพัก
คนครับซึ่งก็รวมหัวหน้าพักคนนั้นด้วย
ใช่ครับหกสิบหกคนเป็นเงินหนึ่งอ่าสิบเจ็ดล้านบวกดอกเบี้ย

ใช่ครับประมาณนั้นทหารหกสิบหกคนก็คนละสามแสนได้
ก็ขึ้นอยู่กับคดีความจะนานเท่าไหร่นะครับ
ยิ่งนานเราก็ต้องเสียดอกเบี้ยมากขึ้นนะฮะ

ถ้าเกิดหารจริงเนี่ยจะต้องจ่าย
หนูไม่รู้ว่าระยะเวลาในการตัดสินมานานมากนะ
ถ้านานมากก็ต้องหนุ่มก็ต้องเสียเยอะมากถูกไหมครับ
เพราะระยะเวลาเขาคิดตามตามปีนะฮะ
แล้วได้ถามทางอดีตหัวหน้าพักแล้วไหม
ถามครับถามในมันมีคลิปเสียงคนอัดไว้ครั้งหนึ่ง

เงินที่ที่ท่านเอาไปเนี่ย ครับ
พวกเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องท่านจะทำยังไง
เขาบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงครับคุณหนุ่มเดี๋ยวผมจัดการของผมเดี๋ยวผมจัดการเองอ่า

ครับผม สิบสามมิถุนานี้ก็จะต้องขึ้นศาลกันอีกรอบหนึ่งแล้ว

กรกตบอกว่ายังไงครับบอกว่ายังไงคุณก็ต้องร่วมกันชดใช้หรือว่ายังไง คือระหว่างที่ระหว่างที่มันหายไปก้อนแรกอะพวกคนก็ คือแต่ละคนก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้รู้จักกันสนิท
กันมากก็แต่ละคนก็เข้าไปคุยกับกกตแต่คำตอบก็คือว่า อืมก็เราก็ไปลงบันทึกประจำวันว่าเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเพราะว่าหน้าอำนาจหน้าที่การเบิกมันไม่ใช่ตำแหน่งเรา
ตำแหน่งหน้าที่การเบิกของของภาคการเมืองมันมีแค่

แต่เราพวกเราเราเป็นรองหัวหน้าพักเราเราไม่มีสิทธิ์เบิกตรงนี้อยู่แล้ว

แล้วหนุ่มก็บอกคนสนิทสนิทว่าลงไว้ลงไว้กันไว้
แต่กรกตก็ไม่ได้ไม่ได้แบบเรียกประชุมหรือใด

มันทำให้คนที่ไม่มีความรู้อย่างเรา
ก็ทำสถานบันเทิงเราก็ไม่มีความรู้เรื่องการเมืองเลย

คุณเอกพบเดี๋ยวเดี๋ยวจะฟังคุณสายชนด้วยนะฮะ
คุณสายชนนี่ก็เข้าสารนะเข้าสารนะ

คุณเอกพบเห็นบอกว่ามีมีมากกว่านี้อีกเหรอฮะ
ใช่ครับหลังจากที่พี่เขามาร้องที่เพจสายไหมต้องรอดนะครับหลังจากนั้นเนี่ย
พอพี่สื่อมวลชนให้ความสนใจก็นำเสนอข่าวไปเนี่ย
ปรากฏว่าแชทแทบแตกโอ้โหคนนั้นก็ทักมาคนนี้ก็ทักมา

ใช่ครับแล้วก็ยังจะมีจากเชียงใหม่ก็มีทักมาว่าเขาก็เคยถูก
หัวหน้าพรรคท่านนี้นะครับไปหลอกให้ให้เขาเอาของมาให้แบบลักษณะแบบนี้นะครับ
แล้วก็บางคนก็ทักมาบอกหนูก็โดนให้หนูไปทำงานฟรีตั้งสามเดือน
ไม่จ่ายค่าแรงเลยอย่างเงี้ยครับบางทีก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับตลาดอะไรสักอย่าง
ผมจำไม่ได้แล้วบอกให้หนูไปทำงานที่ตลาดเนี่ย
แล้วก็ไม่จ่ายค่าแรงสุดท้ายแล้วก็เทเลยเนี่ยครับมีมีเข้ามาหลายหลายหลาย
รายการมากเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนบอกว่ามีการไปแจ้งความร้องทุกข์กับ
ตำรวจไว้แล้วในหลายท้องที่แต่ว่าคดีมันไม่มีความคืบหน้าเลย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
คือคุณหนุ่มกำลังจะบอกว่าตลอดเวลาที่เขาทำงานทางด้านการเมืองของเขามาเนี่ย
ครับ ตั้งแต่การเมืองในพื้นที่ท้องถิ่นที่ที่ไหนนะ อ่าพระบาทสระบุรี
จนมาทำพักการเมืองเนี่ยเขาใช้วิธีการก็คือ ไปหาคนนั้นให้ทำอย่างนั้น
แต่ไม่จ่ายเงินหาคนนี้ให้ทำอย่างนี้แต่ไม่จ่ายเงิน ใช่ครับ
เอาเงินจากกรกตมาของพักไปเบิกเงินกรกตมา
แต่ไม่ดำเนินการเรื่องของกิจกรรมภาคการเมืองครับมียืมคนนู้นยืมคนนี้
คือเขาใช้ชีวิตอยู่อย่างนี้หรอใช้ชีวิตอยู่อย่างนี้
ตอนแรกนึกว่าประมาณสี่ห้าปีในระหว่างเป็นสอสอใช่ไหม
แต่ตอนนี้มันมีคนส่งมามันสิบปีแล้วอะพี่ตั้งแต่ปีสองสองพันสิบสามแล้วว่า
วันนี้เพิ่งส่งมาเป็นเงินพระเอาแล้วไม่ไปรู้ไม่เคยรู้ประวัติเขา
ไปไปอยู่มาเป็นทำพักการเมืองกับเขาเป็นรองหัวหน้าพักให้เขา
ไม่ทราบเลยจริงจริงเพราะว่าอะไร ทั้งพรรคกรรมการบริหารพรรคหกสิบ
ถ้าวันนั้นหนูไม่ได้พี่เอกอะ ทั้งประเทศก็ไม่มีใครรู้ครับ ครับ
พี่เขาก็ต้องทุกข์ไปถ้าเขาไม่มาเจอหนุ่มแล้วหนุ่มไม่มาเจอพี่เอกก็คือทุกข์ไปครับ
ผมขอพักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังเรื่องของพี่สายชน
อันนี้คือไม่ได้เป็นนักการเมืองไม่ได้ทำอะไรกับพักเขาหรอก ค้าขายอย่างเดียว

อยู่ดีงานเข้า เสียไปเท่าไหร่ครับพี่
ก็สั่งมาหนึ่งไอ้ถุงละโลห้าพันถุงรวมเป็นเงินหนึ่งแสนบาท โล หนึ่งแสนบาท
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะฮะพักกันครู่เดียวนะฮะ
ส่วนหัวหน้าพักการเมืองท่านนี้
ถ้าฟังอยู่แล้วมีโทรศัพท์เข้าไป
จากทีมงานของเรานะฮะจากไทยรัฐทีวีจากเปิดปากกับภาคภูมิ

ผมก็อยากฟังเหมือนกันว่าเออความจริงอีกด้านหนึ่งเนี่ยมันเป็นยังไง

ผู้ชมครับคุยกันต่อนะครับทุกผู้ชมก็สอบถามเข้ามากันเยอะแยะเลย

ก็ ถ้าท่าน หัวหน้าพักอดีตหัวหน้าพักสินะอดีตสสนะครับฟังอยู่นะครับ
เราก็อยากให้ท่านชี้แจงข้อเท็จจริงในส่วนของท่านอยู่เหมือนกันนะฮะ
ต้องรอดนะเข้าใจผิดกันสื่อสารกันผิดพลาดอะไรก็ว่ากันไป
แต่ฟังทางคุณสายชนหน่อยนะฮะพี่สายชนมหาสุคล

ครับ ประมาณสักปีกว่าแล้วแล้วอยู่เขาก็ทักมาว่า
ยังขายข้าวสารอยู่ไหมผมบอกขายครับ
อันนี้เลื่อนมา ที่เขาทักมาล่าสุดเมื่อไหร่ครั้งแรกเลย
มานี่ใช่ไหม ก็ไม่กี่วันเนี่ยสิ ก็นี่ไงนี่ อ๋ออันนี้มันเลื่อนมาใช่ไหม

อ่าแล้วยังไงต่อฮะ แล้วเขาก็ถามราคา

ถามราคาหนึ่งกิโลเท่าไหร่ห้าโลเท่าไหร่
อันนี้อันนี้ข้าวสารของพี่สายชนนะ
ขอขอดูใบหน่อยฮะอ่าอ่าได้อ่าครับ
ก็คือตกลงแล้วส่งวันที่เก้า อ่าแล้วก็ตกลงกัน ก็ถามอยู่ไหน เอา
เป็นไรเดี๋ยวผมดูให้ตรงนี้พี่พี่สายชนออกมาเนี่ยพี่สายชนดูที่หน้าจอนะเดี๋ยวผม
จะได้อ่าช่วยสรุปให้ด้วยคือเขาก็ทักมาถามนั่นแหละเพราะว่าเขา
หมอส่งบ้านครัวส่งหนองบัวส่งได้หมด อ่า เขาก็ถามราคาสุด ครับ
ท้ายเนี่ยเขาตกลงซื้อแบบไหนฮะ ซื้อตกลงราคาที่โล
ยี่สิบ อืมเขาสั่งผมจำนวนห้าพันโลห้าพันถุง ถุงละกิโล ถุงละ
โล โลละยี่สิบบาท จำนวนห้าพันถุง ก็ รวมเป็น เงินหนึ่งแสน ถุงละหนึ่งโล อ่ารวม แล้วก็ หนึ่งหนึ่ง
บาท อ่าให้ไปส่งที่ไหนฮะ ไปส่งที่ ข้างอบตขีดขิน ที่เขาจัดงาน
ตังค์เลย วันที่แปด ไม่ไม่เอามัดจำไม่เอาอะไรเลยไม่ได้เอา
เพราะว่าทุกที่ขายก็ได้ตังค์ตลอดเลย แต่คนนี้เขาผม
เขาไม่มีการประจำไงเราไม่เคยถูกโกงไม่เคยถูกชักดาบอะไรอย่างนี้
ไม่มีได้เงินตลอดแล้วเห็นก็เป็นสอสอด้วยไงแบบ
โปรไฟล์ดีอะไรอย่างเงี้ย อ๋อทีแรกคุยเนี่ยเราเรายังไม่รู้ว่าเขาคือใคร
รู้แล้วเป็นสอสอ ครับผมรู้ รู้เลยเหรอ รู้รู้จากอะไรพี่
ก็เฟสเขาเขียนว่าสอสอ อ๋อเราก็ส่องแล้วพอเขาทักมาเราก็ส่อง
เขาก็เขียนชื่อสอสอด้วย ครับผม ก็มั่นใจ เป็นเพื่อนในเฟซมาเป็นเป็นปีกว่าแล้ว
อืมเราเห็นส่องกันไปส่องกันมาอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ใช่คนปลอมมาแน่แน่
ไม่ใช่อวตารไม่ใช่คนอื่นแน่ๆคือคือสสคนนี้นี่แหละ แล้วก็
สอสอสั่งข้าวสารเราอ่า ครับ เราเห็นเขาเคยแจกน้ำท่วมด้วย
ข่าวสารอะแจกงานศพอะไรเงี้ย เราคิดว่าก็ไม่มีปัญหาแน่ไง
แปดพฤษภาคมที่ผ่านมาก็ใส่รถไปส่งให้เลย อ่าไปส่ง
วันที่แปดส่งสามพันถุง แล้ววันที่เก้าตอนบ่ายส่งอีกสองพันถุง
เป็นห้าพันถุง ได้เจอเขาไหมฮะ เขามาลงมาแวบนึง พูดสองคำแล้ว
เวลาเอาข้าวมาส่งปุ๊บพอเจอปุ๊บเขาก็บอกอย่างนี้ในแคท นัดสี่โมงเย็นมั่ง
ห้าโมงเย็นแล้วก็มาสองทุ่ม หนัก อืม
เขาบอกพรุ่งนี้เช้านะแล้วพออีกทีก็เช้ามาบ่ายอีก
อันนี้คือนัดของเงินเตรียม เงินที่ว่าต้องจ่ายให้
จะผัดไปเรื่อยแบบผัดเวลาไปเรื่อย
พอเก็บตังค์วันที่แปดก็นับวันที่เก้าทีเดียวเลย
วันที่เก้ากลางคืนก็จัดงานใช่ไหมให้ผมรอสองทุ่มก็รอ
สองทุ่มบอกตังค์กำลังมาห้าทุ่ม
พอห้าทุ่มปุ๊บบอกพรุ่งนี้เช้าทีเดียวแล้วกันกำลังยุ่งอยู่

ล็อกไลน์ประมาณวันที่ เลือกตั้งแล้วอะ

เหมือนเขายุ่งเลยอะไรแบบรีบรับรีบวางอะไรอย่างเงี้ย
จนสิบหกพฤษภาคมตอนสิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีใช่ไหมฮะ

พี่ครับกำลังเดือดร้อนนะครับ
ค่าข้าวสารคุยกันหน่อยครับ
หรือพี่หาหยิบยืมใครมาก่อนได้ไหมครับ จะได้ไม่ต้องดำเนินคดีกันครับ
ใช่ผมก็พิมพ์ไปอย่างนั้นอ่าก็โทรไปรับสายแล้วอะ
ไลน์นี่ก็ส่งไปก็ ติดต่อไม่ได้เลย
อ่านเฉย เอาแล้วไม่ไปหาเขาที่ที่งานที่สำนักงานที่บ้านที่อะไร
ก็ไปเจอแม่บ้านเขา ก็เหมือนแบบ

แล้วก็ฟันแล้วก็รู้ว่า ปิดบังมาอยู่นู่นอยู่นี่ไม่อยู่อะไรอย่างงี้
แล้วก็ตามไปก็สืบไปบ้านแม่เขาอยู่พระบาทครับ
ไปเจอแม่เขาแหละ เออว่ายังไง ไปเจอแม่เขาก็ไปถึงปุ๊บ
ผมก็เอาเอารถจอดข้างบ้านแม่แม่เข้ามาพอดีเลยครับ
แม่ก็ขี่ซาเล้งมานะ พอดีตำรวจมามาคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วย
อืมผมก็ดูเขามาทำอะไรกันได้ป่ะก็เข้าคุยตำรวจตำรวจ
ตำรวจพระบาทเนี่ยเอาหมายมาให้ มาให้แม่เขาอะ
ก็ก็ถามตำรวจว่าอะไรยังไงว่าก็ถามผมมาไงผมบอก
มาตามเงินค่าข่าวสารหนึ่งแสนบาท อ่าเขาเป็นแม่คนนี้คนนี้กับเรา
ฟังแต่ตำรวจบอกเอ้าไม่เพิ่งรู้เหรอเขาอย่างงี้อย่างงี้
ตำรวจบอกผมมาครั้งนี้หานะ เอาเอาหมายคดีคดีอะไรมาให้ถามตำรวจ
ตอนนั้นเขาบอกเป็นผมไม่ได้ไม่กล้าถามว่าไงแต่หมดต้องบอกว่า
ไปครั้งที่ห้าแล้วหมายอะ เอาหมายมาให้ก็ไม่เจอตัวเหมือนกัน
ไม่เจอไม่เจอ ไม่เจอก็ ตำรวจก็ไม่เจอตัวเหมือนกัน
คุยตำรวจปรึกษากันอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงตอนนั้น
แล้วตำรวจเขาก็ถามว่าสำนักงานอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
เขาจะไปมั่งอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับ ตำรวจยังต้องถามพี่สายชนเลยเหรอ
สำนักงานเขาอยู่ที่ไหนเดี๋ยวจะตามหาตัวคนนี้อยู่
อยู่ตรงข้ามตรงนี้อยู่ตรงนี้อะไรคุยกันไงแล้วตำรวจก็ถามแม่เขาว่า
แล้วแม่จะย้ายไปไหนอีกหรือเปล่าที่บ้านที่เขาอยู่
บอกเลยนะผมตามตัวยากจังอะไรประมาณนี้
วันนั้นพอ พอกลับมาแล้วไม่เจอเขาเนี่ยพี่สายชน ในใจ
คิดยังไงอะ โดนแล้วอะไรประมาณเนี้ยครับ โดน ไม่ ไม่เคยโดนอย่างนี้มาก่อนเลย

หาคนที่เขาที่สนับสนุนเขาอะ
ผมก็รู้ประมาณแบบบางอย่างแบบ

ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยคนโตอะไรอย่างเงี้ย

มีใครช่วยสักคนไง

ติดต่อได้ไหมได้โทรไปหา โทรไม่รับสาย

แจ้งแล้วเพราะว่าติดต่อไม่ได้ต้องแจ้งแล้ว วันนี้

ที่บอกว่าให้ตำรวจถามเรื่องสำนักงาน

ทีมใหม่ที่ที่เขาที่เขาเปิดมา

วันนี้วันนี้เมื่อวานนี้ทางทางทาง

ทางสำนักงานก็จะลง

เขาทำเป็นสำนักงานอะไรพี่เขาก็สำนักงานพักไง
เขาก็จะทำไปเรื่อยๆเพื่อเพื่อเพื่อเขาเรียกว่า

มีที่มีแหล่งที่มา เอาแล้วใช้ชื่อพักอะไรฮะ มันมัน
หมายถึงว่าใช้ชื่อพักเดิมที่ถูกยุบเหรอ?
ไม่ครับ หรือว่าเขาก็ตั้งชื่อใหม่ขึ้นมา

แล้วก็วิ่งวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งวิ่ง

แต่ตั้งไว้ก่อน เปิดเปิดเป็นสำนักงาน

พักที่ถูกสั่งยุบพักไปไม่ใช่

ไม่ได้จ่ายค่าเช่าเขา เท่าไหร่ฮะ ใช่ครับ

ก็ต้องต้องฝากเรียนพี่น้องประชาชนที่

ก็ขอให้ออกมาแจ้งความให้หมดทุกคนนะครับ
ใครก็ตามที่ดูรายการไทยรัฐทีวี

เจ้าตัวที่ถูกกระทำอะเขาจะรู้ว่า

พูดถึงสสท่านไหนอยู่ เพราะฉะนั้น

ใครที่แจ้งความไว้ที่โรงพักแล้ว
ขอให้ไปติดตามคดีหรือติดต่อมาที่

ที่ถูกแจ้งความไว้เนี่ยมีที่ไหนบ้าง

จะรวบรวมไว้แล้วเดี๋ยวจะต้องส่งทีเดียว

พี่เขาพูดเนี่ยมีโอกาสนะครับ
อาจจะเข้าข่ายเป็นการช่อกงประชาชน

แกชี้แจงได้นะครับหัวหน้าพักหรือหรือท่านอดีตสส

มันมีโอกาสที่จะเข้าข่ายช่อกงประชาชน
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยก็ต้องฝาก
ไปตัวพี่ท่านสอสอด้วยนะครับ

เขาเดือดร้อนมากผมมีโอกาสได้คุย

มีป้าท่านหนึ่งเนี่ยที่ที่ ครับ
ท่านอดีตสสเนี่ยท่านเอาของไปฝากเขา

แจ้งความว่าเขาเอาทรัพย์สินท่านไปเนี่ย

มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องมากนะครับแล้วก็
ฝากเจ้าที่ตำรวจด้วยที่รับแจ้งความคดีนี้ไว้เนี่ย

ผู้เสียหายที่ไปแจ้งความดำเนินคดีกับ
อดีตสสท่านนี้ขอให้พนักงานสอบสวน

โดยเพราะอย่างนี้พี่เขาขายข้าวสารอยู่

แล้วก็ฝากพนักงานสอบสวนดูสักนิดนึงนะครับ

สั่งซื้อของได้ของไปแล้วไม่จ่ายเงินนี่

แล้วถ้าเกิดกระทำกับคนที่มีหลายคนรวมๆกันแล้วเนี่ยก็

ขอให้ให้ดูพฤติการนะครับพี่อุ๋ย

แรกก็แย่มากแบบนอนก็ไม่ค่อยหลับแบบ
เช้ามาก็หาข้อมูลตามหาเขา

ยิ่งสืบก็ยิ่งเจอแบบว่าเจอ
เจ้าหนี้เก่าก็ขึ้นมาเต็มเลย
จนมารู้จักพี่หนุ่มพี่อะไรอย่างเงี้ย

คนที่โดนโกงกว่าเนี้ยครับผมก็เจาะที่ว่า

เขาให้ข้อมูลผมไงแบบอะไรอย่างเงี้ย

ยืมเงินสอสอด้วยกันอย่างเงี้ยเหรอ?

สเต็ปในการยืมไม่เคยต่ำกว่าไม่เคยต่ำกว่าครั้งเดียว
ทุกคนจะโดนสามครั้งขึ้นไปเป็นสิบครั้ง

สอสอมีตังค์ก็เราไม่เราก็ไม่เป็นห่วง

แต่ที่ห่วงเนี่ยอยากห่วงประชาชนที่ว่า
ที่โดนแล้วไม่กล้าเพราะมันมีการแอบอ้าง
ระดับรัฐมนตรีเยอะมากนะฮะเหรอฮะ

ยกตัวอย่างนะฮะ

ท่านธรรมนัฐโดนแอบอ้างมากที่สุดนะครับท่าน

แอบอ้างลักษณะแบบ เออยังไงหมายถึงว่า

ถ้ามันเป็นเรื่องจริงนะผมอยากคุยกับ

ตั้งพักการเมืองจนได้เป็นสอสอมันเสียชื่อความเป็นสอสอมากเลยครับ
เป็นผู้แทนประชาชนมันเสียมากนะครับ เอาพักครู่เดียวนะฮะ
เดี๋ยวช่วงหน้ามาเล่าให้ฟังหน่อยพักกันครู่เดียวฮะ
เปิดปากกับภาคภูมิ ท่านผู้ชมก็ถามเข้ามาเยอะเหลือเกิน
ว่าพักไหนอย่างไรคือแหม่มันมีแง่มุมทางกฎหมายอยู่นะครับทุกผู้ชมครับ
ยังไงเนี่ยผมก็พยายามต่อสายอยู่ทางรายการเราก็ต่อสายอยู่นะ

อันนี้ผมผมพยายามทีมงานเราก็พยายามติดต่อแล้วนะครับ
ก็แต่ว่าไม่รับสายผมก็เลยลองเอาโทรศัพท์ผมเนี่ยโทรเองนะฮะ

เห็นบอกตอนอยู่ในสภาเนี่ยก่อนจะถูกยุบพักถูก

ไม่รับสายไม่เป็นไรนะฮะถ้าฟังอยู่อยากจะรับสายยังไงชี้แจงบอกได้นะฮะหรือจะวันไหนยังไงก็บอกมาได้เลยนะครับจะได้ฟังทั้งสองฝั่ง
คือสสจะมีการไปเรียนที่สถาบันแห่งหนึ่ง

กลุ่มนั้นหนุ่มคิดว่าไม่มีใครรอด
เพราะว่าหันซ้ายก็โดนหันขวาก็โดน

เจ้านายหนุ่มเองอะที่ล่าสุดอะ

อันนี้คือสามหมื่นแกก็ไม่รู้สึกอะไรเฉย

หรือว่าตอนนั้นแต่ละคนก็อาจจะยังไม่รู้ว่าอ่าไม่

คุณเอกพบก็ไม่รู้ว่าผมก็ยืมคุณหนุ่ม
ยืมพี่สายชนยืมคุณเอกพบครับ

เกิดอะไรขึ้น จนตอนนี้มันเหมือน ใช่ครับ
ฝีมันแตกก็เลยโดนหมดเลย

ทำไมคนถึงไป ที่คนเชื่อที่คนเชื่อที่ประชาชนเชื่อ ครับ

มีการแอบอ้างระดับรัฐมนตรี

ท่านธรรมนัสโดนอ้างเยอะมาก
เพราะตอนนั้นก็เป็นสอสอซีกรัฐบาล

เป็นคล้ายๆว่าเป็นแบบข้างๆผู้ผู้นำพรรคนั้นด้วยคือ

ดิวเรื่องนั้นบ้างเวลาจะเวลาจะไปยืมเงินใครฮะ

ยืมเงินใครก็อ้างว่าเดี๋ยวนายจะให้

หรือว่าคนที่ถูกอ้างชื่อถึงบางทีเขาก็ไม่รู้ตัวหรอก

มีท่านธรรมนัสมีท่านประวิตรลุง

แม้กระทั่งเพื่อนนะครับ
คือคนที่อยู่ใกล้ตัวเขาโดนหมดเลย

แต่ว่าเจ้าตัวไม่รู้เพราะเราก็ไม่เคยเนี่ยหนุ่มก็เพิ่งพูดครั้งแรกเนี่ย

เอาเงินมาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวท่านนี้จะให้ท่านนั้นจะให้
อาจจะลอตเตอรี่หรือเอาเงินมาก่อนเดี๋ยวท่านนี้จะให้ท่านนั้นจะให้

แต่ว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยพอสารรัฐมนุนสั่งยุบพักอะ

แต่เขาเพิ่งจัดงานวันเกิดแบบยิ่งใหญ่เหรอคุณเอกพบ
คนไม่รู้หรือเปล่าเพราะเท่าที่สอบถามเนี่ยเขาไม่รู้หรอกครับคือ

ถ้าไม่ใช่คอการเมืองจริงจะไม่จะไม่รู้หรอกครับว่าเขาถูกตัดสิทธิ์ตัดเสิทธิ์
ชาวบ้านเวลาเขาเรียกสสเนี่ยเขาจะเรียกติดปากไปตลอดนะครับว่าท่านสสท่านสส

สี่พันตัวครับเก้าอี้

ไปตามงานใช่ไหมอ่า
ติดค่าพวงหลีดเขาสองหมื่นถามว่าพวงหลีดพวงละสามร้อย
แม่ค้าต้องทำกี่พวงครับพี่เอก อืม
ต้องทำเยอะมากแล้วไม่ได้สักบาทนึงอะ
ตั้งแต่น้ำปลาฮะตั้งแต่น้ำปลายังลดเลยเอาง่าย
เฮ้ย ถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงเขาเขาสามารถดำรงชีวิตอยู่
ใช้ชีวิตอยู่โดยที่ ไปเอาหลอกคนนั้นหยิบคนนี้
เอาจากคนนั้นโดยที่เขาก็ยังอยู่แบบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอย่างนี้หรอ?
ใช่ครับตั้งแต่กะปิน้ำปลายันถ้าสั่งรถถังได้ก็คงเอารถถัง
จริง ไม่คุณหนุ่มเป็นเป็นรองหัวหน้าภาคการเมืองของเขาอะ
อยู่กับเขากี่ปีอยู่จนเขาสิ้นอำนาจนะครับ
กี่ปี ตั้งแต่ทำพรรคกี่ปี โดนยุบครับอยู่ตั้งแต่แรก
โอ้ยสามสี่ปีนะฮะก็เขายุบเมื่อวันที่สิบเก้า
ลาปีที่แล้วนี่เอง แล้วไม่ไม่เคยรู้พฤติกรรมของเขาเลย
คือคือครึ่งทางอะรู้ครึ่งทางรู้รู้ครึ่งทางปลาย
แต่หนุ่มออกไม่ได้ครับเพราะหนุ่มโดนสิบเจ็ดล้าน
ผมต้องอยู่เฝ้าเงินว่าเมื่อไหร่มันจะคืน แล้วทำไมไม่ออกมาเปิดเผยเรื่องราวตอนนั้นหรือว่า
ยังไม่รู้อย่างคนนู้นถูกโกงคนนี้ไม่ได้รับเงินเนี่ย
ตอนนั้นมันรู้หรือยัง คือคือคือวันนั้นอะพี่พี่รู้ป่ะอะ
ห้าร้อยคนที่ที่อยู่ในรูปทุกคนวิ่งเต้นทุกคนเล่นงานเขาหมดนะ
แต่มันเงียบไงมันโดนดึงเข้าไปไม่รู้เดินดึงเรื่องไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
หนุ่มรู้หนุ่มอยู่ตรงนั้นหนุ่มรู้ตลอดว่า
วันนี้เขาไปฟ้องเรื่องนี้วันนี้ไปฟ้องเรื่องนี้
สองวันเขาบอกเดี๋ยวเรื่องก็เงียบเงียบจริงอะแล้วหนุ่มจะไปลุยตอนนั้นได้ยังไง
ก่อนจะมาหาคุณเอกพบที่สายใหม่ต้องรอดเนี่ยคือไปแจ้งความกันไปแล้ว
หรือว่าไปเดินเรื่องกันแล้วไปร้องแล้วอย่างนี้
พันเป็นล้านแล้วพี่เรื่องเยอะมากเพราะมันทำมานานแล้ว

ไม่มีเลยอะสมมติ แต่ผมก็ไม่เคยได้ยินข่าวเลยนะจนกระทั่งมาหาคุณเอกภพอะ
เอาอย่างนี้เรื่องในสภาตอนที่มีมีสอสอท่านหนึ่งผู้หญิง
พูดพูดรายละเอียดของเขาตำหนิติเตียนเขาว่าเขาทำพฤติกรรมอะไรบ้างในสภาเลยนะฮะ
พูดไปปุ๊บหนุ่มดูอุ้ยคนนี้แม่งเจ๋งว่ะผู้หญิงคนนี้เจ๋งว่ะ
ไม่อย่างเงี้ยเลิศตายแน่
สักพักหนึ่งเอาของมาส่งครับ

ที่ด่าที่ด่าขอโทษนะครับท่านเป็นสสในสภา
ท่านใช้เวลาพูดกี่นาทีไม่รู้ว่าตอนนี้เสียหายมาก

แต่ท่านเอาของไปส่งเขาที่สระบุรี

เอาเป็นว่าเราก็ได้ทราบข้อมูลตรงนี้แล้วแต่ว่า
อดีตสสอดีตหัวหน้าพักคนนี้เนี่ย
ยังไม่ได้ออกมาชี้แจงอะไรเลยครับ
สังคมก็กำลังรอฟังความจริงอยู่

จะได้ติดต่อพี่หนุ่มได้ อ่าได้ไหม สามารถไหม ได้ครับ

สำหรับท่านที่คิดว่าเคย

จะบอกว่าด้านดีเขาก็มี ชอบแจกของคน ในด้านเสียก็คือไม่จ่ายของเขาที่สั่งมาแจกคน อืม ไอ้ของที่เอาไปแจกก็ไม่รู้ ของ ไม่ จ่ายเงิน ไม่ใช่ นักบุญทุนคนอื่น อ้าวนี่เห็นไหมอะคุณเอกภพฮะมีอะไรฝากบอกถึงเขาหน่อยไหม สองด้าน ครับก็ก็อยากอยากไม่ได้ฝากบอกถึงเขานะครับฝากบอก พี่น้องประชาชนทั่วไปนะครับ ว่าปัจจุบันเนี้ย อ่า ครับ
แต่เพียงภายนอกนะครับเราต้องต้องศึกษาเขาให้ดีเพราะว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ย
เขาอาจจะเป็นมิจฉาชีพก็ได้เพราะปัจจุบันเนี้ย น่าจะโทร
เพจสายใหม่ต้องรอดรับเรื่องราวร้องทุกข์แบบนี้เยอะมากนะครับ
อาชีพจะเรียกตรงๆว่าอาชีพมิจฉาชีพก็เรียกได้นะครับ
อาชีพมิจฉาชีพ คือเขามีสูตรสำเร็จของ เขาเลยซึ่ง ครับ เอ่อ ครับพี่
คือผู้เสียหาย คล้ายกันแบบนี้นะครับ
แล้วถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยท่านไปแจ้งความเลยครับ
คือเขามิจฉาชีพจะชอบบอกว่า

เอาละฮะแม่อันนี้ผู้เสียหายเหมือนกันโทรมา

ท่านผู้ชมที่ถามว่าคือใครอะไรยังไงผมเชื่อว่าอีกไม่นานหรอก
คุณเอกพบก็เชื่อว่าเดี๋ยวก็คงจะได้รู้กัน

โมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง